นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่ชมขบวนรถบุปผชาติที่สวยงามตระการตา ที่งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบ
ติดตามบรรยากาศจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบริเวณขวงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขณะนี้ขบวนรถบุพชาตินะครับที่ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงามก็เคลื่อนขบวนอวดสายตานักท่องเที่ยวผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนหนึ่งก็จะนำมาจอดบริเวณขวงประตูท่าแพรตรงนี้นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปแล้วก็ชื่นชมความสวยงามอย่างใกล้ชิดครับ
ขบวนรถบุพชาติตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงามทั้งหมดมี ยี่สิบสาม ขบวนนะครับ
แบ่งเป็นขบวนที่เข้าแข่งขัน สิบหก ขบวน จากอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็อีก เจ็ด ขบวน จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมจัดแสดงนะครับ โดยไม่ได้ร่วมประกวด
และการประกวดก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทครับก็คือประเภทสวยงาม ประเภทอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประเภทความคิดสร้างสรรค์ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานจาก สุดาสยามบรมราชกุมารี
นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติทั้งโซนยุโรปและก็ชาวจีนจำนวนมากนะครับต่างให้ความสนใจมาชมตลอดสองข้างทางยาว สี่ กิโลเมตร จากสะพานนวรัตน์ถึงสวนสาธารณะหนองบวกหาด ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมไม้
ที่เข้าประกวดในประเภทสวยงาม
สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของเชียงใหม่ในอดีต เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีก่อนจนถึงปัจจุบัน
โดยนำเสนอความอลังการประกอบด้วยช้างพระนารายทรงสุบันยักษ์
อีกทั้งครุฑแล้วก็เทพพยดาเทวดาน้อยใหญ่นะครับ
รวมถึงขบวนของอำเภอดอยสะเก็ดก็เช่นเดียวกัน
นำเสนอความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผ่านวิถีชีวิตของชาวล้านนา
ที่มีต่อสิ่งที่เคารพบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ซึ่งแต่ละขบวนก็มีความสวยงามแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ต่างช่วยกันออกแบบในแต่ละอำเภอนะครับ
โดยแต่ละขบวนทั้ง ยี่สิบสาม ขบวนนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม จุดด้วยกัน
ที่จะจอดให้ประชาชนได้ไปถ่ายรูปก็คือ
อยู่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดอนุสวรีสามกษัตริย์
แล้วก็จุดนี้นะครับก็คือประตูท่าแพร
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ประกาศผลเวลา สิบเก้านาฬิกาด้วย

รายงานสดจากขวงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่ครับ